จำได้ใช่ไหมเด็กช่างที่โดนจับมาสามคน

อันนี้อันนี้เอากำลังจะบอกเลย จำถ้าจำได้จำภาพจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ บังคับ เนี่ยเนี่ยเออ
จูบปากให้ใช้ปากสำเร็จความไคร่
แล้วโดนบุหรี่จี้คือโดนทำร้ายอะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันมีความคืบหน้า
เพราะว่าเอาจริงทนายรณรงค์ก็ออกมาเปิดนะ
บอกว่าคนที่ไปรุมทำร้ายเขา
เหมือนกับจะเป็นคนในวงการบันเทิง
ปรากฏว่าล่าสุดนักแสดงซีรีส์
เดินทางเข้าพบตำรวจแล้วนะ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะคะในเติ้ลอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักแสดงซีรีส์ก็เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวน

คนหนึ่งคือคุณย่าคนหนึ่งคือไนเติ้ล
ซึ่งตอนที่มาพบตำรวจเนี่ยนะ
ก็บอกกับตำรวจยอมรับแหละว่าทำจริง
แต่สิ่งที่ฝั่งผู้เสียหายกล่าวอ้างนั้นน่ะ
สิ่งที่โอ๊ตพูดน่ะโอ๊ตคือหนึ่งในสามคนที่โดนจับตัวมานะ

จับโอ๊ตมาแล้วพวกนี้เอามือถือของโอ๊ต
ส่งข้อความไปลวงเพื่อนของโอ๊ตชื่อทรัพย์มาใช่ไหม
แล้วก็มาโดนด้วยกันทั้งหมดสามคน

อย่างเรื่องแชทที่ส่งไปล่อลวงในทรัพย์

คนที่ส่งจริงโอ๊ตนั่นแหละ

แล้วไม่ได้บังคับด้วยว่าให้อมอวัยวะเพศอะไรนะ

จริงครับแต่เขาพูดเกินเหตุไปครับ มีส่วนไหนที่มันไม่ไม่ไม่ตรงกันบ้างฮะ ก็แชทที่คนที่
ที่โดนก็ไอโอ๊ตเป็นคนทักเนี่ยครับคนชื่อโอ๊ตเป็นคนทัก ทักทักเพื่อนมา คน เออ แล้วจริงไหมที่เรามีการ บังคับให้ให้เขาอมอวัยวะ
นี่ไงได้ยินไหมนักข่าวพยายามถาม

ซึ่งเติ้ลเนี่ยก็มีปฏิเสธไปนะคะ

ซึ่งผู้ใหญ่ที่ถูกคุมตัวแล้ว
มีสามคน ส่วนเยาวชนที่ก่อเหตุครับ

หนึ่งในหกคนที่เป็นเยาวชนเข้ามอบตัว

ที่เป็นลูกเจ้าของบ้านทรงไทย
อันนี้ประสานว่าจะมอบตัวเหมือนกันนะแต่
อียังไม่มาคือถ้าเกิดว่าเลยตาม
กำหนดหมายเรียกหมายเรียกคือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
อันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติหมายจับนะ
สำหรับเยาวชนที่ยังไม่มาพบตำรวจตามหมายเรียก
และทั้งหมดคุณผู้ชมจะโดนแจ้งสามข้อหาในเบื้องต้น

ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
แล้วก็ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะข้อหาอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้
ต้องรอผลการสอบสวนรวมไปถึงพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย

ผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุครับ
เรื่องต้นยังไม่แจ้งข้อหาใด
ขอดำเนินการกับ สิบเจ็ด คนให้ครบถ้วนก่อนครับ
แล้วค่อยสอบสวนฝั่งผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าสอบสวนไปแล้วพบว่ามีส่วนช่วยเหลือหรือว่าช่วยปกปิดเนี่ยนะ

ก็เตรียมจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปครับ
ทีนี้ไปถามย่าย่าของเติ้ล
ที่พาหลานมาพบตำรวจเมื่อวานนี้หน่อยนะ
ย่าบอกว่าหลานเป็นคนดีเป็นคนสุภาพ
อยู่บ้านหลานพูดครับกับย่าตลอดเลย
หลานจะมาเสียตอนเข้าวิทยาลัยนี่แหละ
ย่าก็บอกเติ้ลเอ้ยตั้งใจเรียนนะลูก

เวลาเดือดร้อนเนี่ยรุ่นพี่มาช่วยอะไรเราไม่ได้นะลูก
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ย่าบอกว่าผิด

ย่าก็ต้องปล่อยให้หลานเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายนะคะ
เพราะย่าก็บอกตรงเลยนะคุณผู้ชมเมื่อวาน
ย่าบอกว่าย่าไม่มีตังค์ประกันตัว
อันนี้ฝั่งย่าแล้วใช่ไหมฝั่งของไนเติ้ลแล้ว

พอแม่ของโอ๊ตพอรู้ว่าเติ้ลมามอบตัวแล้วเนี่ย
แม่โอ๊ตก็เดินทางมาที่โรงพักเหมือนกัน
เอาหลักฐานมาให้ตำรวจด้วย
จะให้ตำรวจดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ

แม่ของโอ๊ตบอกว่าก็ไม่ได้ตกใจนะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าเติ้ลจะสารภาพหรือจะไม่สารภาพ
แต่ที่แน่แม่มีเนี่ยแม่มีหลักฐานยืนยันเลยว่า
นี่แหละเป็นคนบังคับให้โอ๊ตลูกแม่เนี่ย

ทางคุณแม่แล้วก็ทนายรณรงค์
ทนายรณรงค์นี่ก็ดูเรื่องนี้อยู่ตลอดนะคะ
ก็ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เข้าไปสนับสนุนการทำงานของตำรวจสนหัวหมากด้วย

เพราะอย่างเยาวชนหกคนเนี่ยก็มีเติ้ลมามอบตัวคนเดียวใช่ไหม ครับ

ยังไปเที่ยวยังสังสรรค์อยู่เลย
แล้วก็มีการโพสต์โชว์รูปปืนสงคราม
เหมือนกับจะเป็นการข่มขู่ผู้เสียหาย
และครอบครัวให้เกิดความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
เขาก็มีการโพสต์ลักษณะแบบถือปืน

เอามีป้ายชื่อสถาบันอยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ